ไปดูสามีภรรยาคู่นี้เข้าไปเก็บเห็ด
เข้าไปเก็บเห็ดได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ
สามีบอกเธอไม่ต้องกลัวน่าจะเป็นหมูป่า
ไม่ใช่หมูป่าครับเป็นช้างป่าฮะ
แล้วช้างป่ากระทืบคนที่เป็นสามีนี่เสียชีวิตเลยครับ
นี่ฮะเมียร้องไห้กอดศพผัวครับ นายสมบูรณ์ตาลวิลาศอายุหกสิบแปดปีนะฮะ อืม
คือเห็นแล้วเนี่ยคนที่เป็นพ่อนะที่เสียชีวิตเนี่ย นะครับ
ลูกชายก็ร้องแม่ก็ร้องแต่แม่เนี่ยร้องจนไม่มีน้ำตาแล้ว
ข้างกันที่เห็นแว๊บเมื่อกี้คือนางบุญล้อมตานวิราช
ภรรยานั่งซึมเลยซึมเพราะผมบอกแล้วว่าร้องตั้งแต่กลางคืนจนไม่มีน้ำตาแล้ว
นางบุญล้อมเล่าบอกว่าเธอกับสามีเข้ามาหาเห็ด
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งตะบนระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ตอนนั้นได้ยินเสียงลูกช้างมันร้องแต่สามีบอกเธอไม่ใช่หรอก
มันน่าจะเป็นเสียงหมูป่าก็หาเห็ดกันต่อดิหาเห็ดกันต่อจู่เดินไป
เฉินหน้าเลยก็เงยหน้าขึ้นมาคราวนี้คุณผู้ชมครับแม่ช้างฮะ
แล้วมันเป็นแม่ช้างแม่ลูกอ่อนอะ โอ้โหดุครับ เธอตกใจกลัวสุดขีดครับ
หมอบลงที่คนต้นไม้ ตอนนั้นคิดว่าตายเป็นตายตายแน่
ส่วนสามีวิ่งหนีฮะช้างมันก็วิ่งตามผ่านไปสักพักเสียงเงียบลงครับ
เธอเดินตามหาสามี ไปเจอสามีหายใจแหบ แหบ แหบอยู่ อืม
รวยรินแล้วมีแผลที่หน้าอกที่ไหล่ที่หลังนะครับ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
บ่วิ่งป้าเลยหมูบลงกับบ่องเลย
ของนายสมบูรณ์ออกไปจากป่านะครับระยะทางสามกิโลเมตร
ไกลเนอะ คือ ระยะทางเนี่ยแต่มันอาจจะไม่ไกลเท่าไหร่ดอม
แต่ความยากลำบากในการออกมาดูสิครับ
ทุลักทุเล ผ่านตรงน้ำบ้างป่าบ้าง โอ้โห
โอ้ผ่านลำน้ำหน่อยต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริง ๆ นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรนะเพราะเป็นการตายผิดธรรมชาติครับ